สวัสดีครับ

ช่วยชาวอู่ฮั่นสู้ไวรัส

ที่ชัดเจนเช่นแพทย์ไทย
ทำงานจนสำเร็จ
นี่แหละคือชื่อเสียงประเทศไทย
ที่เรามีจิตใจที่เป็นห่วง
ห่วงโลกที่มีคนจ้องทำลาย
ขอให้คนไทยไม่โชคร้าย
และได้ใจคนทั้งโลก
ให้โชคดีทุกเวลา
แบ่งใจมาชุบชีวิตค้างข่าว
ให้อยู่ยืนยาวขยายแพร่พันธุ์พืช
ชีวิตมนุษย์มีค่ามากมาย
หากจะต้องตายให้โลกสรรเสริญ
คุณค่ะ
อันดับ๔ค่า

ที่ชัดเจนเช่นแพทย์ไทย
ทำงานจนสำเร็จ
นี่แหละคือชื่อเสียงประเทศไทย ที่เรามีจิตใจที่เป็นห่วง
ห่วงโลกที่มีคน จ้องทำลาย ขอให้คนไทยไม่โชคร้าย
และได้ใจคนทั้งโลก ให้โชคดีทุกเวลา
แบ่งใจมาชุบชีวิตค้างข่าวให้อยู่ยืนยาวขยายแพร่พันธุ์พืช
ชีวิตมนุษย์มีค่ามากมาย หากจะต้องตายให้โลกสรรเสริญ การแก้ปัญหาทุกปัญหาจะแก้ได้ด้วยความรักความสามัคคีด้วยการช่วยเหลือด้วยการ
ใจซึ่งกันและกันอย่าไปหาจุดของความขัดแย้งมาทำให้มันบานปลายไปทุกวันนะนะอะไร
ที่เป็นประโยชน์นายกก็รับฟังทั้งหมดอะนะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันสื่อ